นี่คือเข็มขัดนะ มันมันธรรมดาไหมนี่ เอ้ย นี่นี่คือเข็มขัด
มันคือเข็มขัดธรรมดานะเฮียเปิดแล้วนะคะ เอ้ย โอเค

โอ้โห มีเป็นตับเลย โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะเฮีย สุดนี้
หมื่นไหมคะ ถึงหมื่นไหมคะ อ๋อ อ๋อ มีอยู่แค่สี่พัน มันใส่ได้แค่นี้ เ พราะว่าถ้าซ้อนเกินกว่านี้แล้วมันจะตุง
สังเกตได้ง่าย มันก็เลย ใบละพัน ต่อได้ สี่ใบ อ๋อโอ้โหเฮีย หนูก็ว่า เฮียถอดเข็มขัดทำไม
โอเค ร้านหนูมีคอนเทนต์อีกแล้ว เดี๋ยวเพิ่งอย่าถ่ายหน้าเขานะ เดี๋ยวเออเฮีย ฮะ
ได้ เดี๋ยวเมียเขาเห็น
คราวนี้พี่เขามีเงินในกระเป๋าเขาจะมีเก็บเงินในกระเป๋าแค่พันเดียวใช่ไหมคะแล้วก็
พี่เขาก็บอกว่าอยู่ดีๆก็ถอดเข็มขัดออกมา เราก็เลยงงว่าปกติคือลูกค้าแบบถอดเข็มขัดทำไมอะอะไรเงี้ย
แล้วเขาบอกว่าขออนุญาตนะ แล้วเขาก็เอาเข็มขัดวางบนตู้แล้วเขาก็รูดซิปออกมา
ก็เลยเห็นนะคะว่า อ๋อ อันนี้เป็นที่ซ่อนซ่อนเงินของเขา
แล้วเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขามีอยู่สามเส้นนะอะไรเงี้ยอยู่ที่บ้านเป็นอะไรที่ฮาดีอะค่ะเห็นแล้วก็ขำอะนะคะ
เพราะว่าไม่ไม่ไม่ไม่ค่อยมีลูกค้าเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยเราก็ไม่เคยเห็นแบบนี้ด้วยว่าเก็บเงินแบบนี้อะไรเงี้ย
อยากจะเก็บไว้หลังโทรศัพท์บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันนี้ก็คือซ่อนไว้ในเข็มขัดเลย
คือเราไม่เคยเห็นนะคะ เราก็เลยว่าแปลกดี สรุปเขาไม่ได้ไม่ได้ซ่อนเมียใช่ไหม ก็ก็ก็ถาม
ก็แซวกันเหมือนกันเขาก็แบบว่ากุ้มกิ่มกุ้มกิ่มเหมือนกันประมาณว่าเออเอออะไรนะก็
บอกใครยังไม่รู้นะที่บ้านไม่รู้นะอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือเข็มขัดนะ มันมันธรรมดาไหมนี่ เอ้ยมันคือเข็มขัดธรรมดานะ นี่นี่คือเข็มขัด
เฮียเปิดแล้วนะคะ เอ้ย โอเค มันมีอะไรนะคะเฮีย
ถ้าซ้อนเกินกว่านี้แล้วมันจะตุง สังเกตได้ง่าย อ๋อ อ๋อโอ้โหเฮีย
ก็ว่าเฮียถอดเข็มขัดทำไม โอเคร้านหนูมีคอนเทนต์อีกแล้ว
หลายท่านเข้ามาก็ถามว่าซื้อที่ไหน

แล้วก็พี่เขายังอยู่ดีไหม

ฝากบอกว่าทุกพี่เขายังอยู่ดีค่ะทุกคน

ลงสี่ห้าพันเลยเหรอคะเฮีย ถ้าเกิดโจรปล้นกระเป๋าไปอะไรอย่างเงี้ย เราก็ยัง อ๋อโอ เค